ข่าวต่อไปนี้ถามคุณทัศนัยก่อนนะคะ
ไปร้านอาหารตามสั่งคุณสั่งกระเพราหมูกรอบมา
คิดตังค์เจ็ดสิบห้าบาทคุณว่าราคาเป็นไงคะ?

แพงก็กินไม่แพงก็ไม่ต้องกิน

เป็นสองตายายอยู่ในจังหวัดอุดรธานีครับมีคนไปกินที่ร้านเขา
แล้วก็เอามาโพสต์ในเฟซบุ๊กถามว่าเนี่ยราคาอาหารตามสั่ง
เจ็ดสิบห้าบาทแปดสิบห้าบาทเนี่ยมันแพงเกินไปไหม
ก็มีคนมาแสดงความเห็นกันมากมายทีเดียวสุดท้ายเจ้าของร้านบอกไม่พอใจ
ไม่ต้องมากินแถมท้าให้ไปแจ้งตำรวจด้วยนะเขาบอกว่าเขาติดป้ายไว้ชัดเจนอยู่แล้ว
เออเมื่อกี้ก็เห็นป้ายข้างหลังนะเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าก็ว่ากันไป ค่ะ
ร้านอาหารตามสั่งตายายเนี่ยอยู่ในพื้นที่บ้านเที่ยมที่อำเภอบ้านผือ
จังหวัดอุดรธานีเป็นร้านธรรมดาธรรมดาแต่ว่าราคากลับไม่ธรรมดา
เมนูคณะหมูกรอบกระเพราหมูกรอบจานหนึ่งเนี่ยเจ็ดสิบห้าบาทนะ
เจ็ดสิบห้าบาท ข้าวผัดคุณไปสั่งข้าวผัดเนี่ย เออ
จานละหกสิบห้าบาท แต่ไม่อิ่มโอ้โหอยากสั่งพิเศษได้ไหม อืมเอาได้ไหม
ได้ไหม พิเศษนะ โอ้ แปดสิบห้าบาทคุณเอาไหมล่ะ แปดสิบห้าบาท
พิเศษสำหรับข้าวผัดนะคะสำหรับโพสต์นี้เมื่อถูกแชร์ออกไป
ก็ทำให้ชาวเน็ตจำนวนมากตั้งคำถามถึงราคาขนาดนี้
ว่าเอ๊ะมันมันเอาเปรียบผู้บริโภคเกินไปหรือเปล่า
ทีมข่าวลงไปเลยค่ะไปที่ร้านอาหารตามสั่ง
ไปพูดคุยกับนายศักดิ์ชัยเชี่ยวขจรอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
และนางแดงจันพิทักษ์อายุจันพิรักษ์ค่ะอายุหกสิบหกปี
เจ้าของร้านร้านนี้ชื่อว่าร้านแดงอาหารตามสั่ง
ตั้งอยู่ริมถนนอุดรบ้านผือเป็นร้านอาหารตามสั่งธรรมดาธรรมดา
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศไป มีป้ายติดอยู่หน้ากระจกจริงๆค่ะ ครับ
บอกราคาไว้หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้าบาท ติดป้ายไว้ ติดป้ายไว้แล้ว อืม
บอกราคาชัดเจนเนี่ยค่ะป้ายนะคุณผู้ชมเห็นไหม
ตัวเบลอเลย คุณตาเจ้าของร้านบอกว่าเปิดร้านขายอาหารตามสั่งมา เจ็ดถึงแปด ปีแล้ว อืม
ก่อนจะเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยขายได้ สิบถึงยี่สิบ จาน
ทุกวันนี้ขายได้เพียง สามถึงห้า จาน ประกอบกับราคาวัตถุดิบต่างๆก็แพงขึ้น
ก็เลยต้องปรับราคาอาหารหากลูกค้าคิดว่าแพงเกินไปก็ไม่ต้องมากิน
ไม่ต้องมาซื้อด้วย ครับ
เจ็ดแปดปีก่อน ผมมาขายให้ สี่สิบ บาทด้วยซ้ำนะ
ก็ติแพงก็โวยวาย แล้วนี่ของมันแพงแก๊สมันก็จากร้อยกว่าสองร้อยกว่า
สามร้อยกว่ามันขึ้นมาจนเดี๋ยวนี้สี่ร้อยผมก็บอกว่าโอ้ดูสิแล้วน้ำมันเนี่ย
สมัยนู้นตอนผมขาย สี่สิบห้า ให้น้ำมันขวดละ ยี่สิบ บาทนะน้ำมันพืชอะ
แล้วมาถึงตอนนี้บอกคุณไปดูดิน้ำมันเขาขึ้นสองเท่า
เป็นสี่สิบ สี่สิบกว่าแล้วคุณให้ผมขายอยู่ในราคาเดิมมันได้ยังไง
พอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วคุณคุณพ่อจะมีการปรับราคาลงไหม
หรือว่าจะขายเท่าเดิม อ๋อเพราะว่าต้องขายเท่าเดิมครับ
เพราะว่าเราไม่สามารถจะปรับได้เพราะทุกวันนี้นะพูดก็พูดนะ
เราขายเนี่ยไม่ได้เงินเลยครับ เขาเห็นอยู่แล้ว เขาไม่บอกว่าไม่เห็น
ก็เป็นไปไม่ได้ ป้ายป้ายวันนั้นก็เป็นป้ายอันนี้เลย
ไหว้อันนี้เลย แล้วก็ตั้งนานแล้วด้วย เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยตั้งกี่ปีแล้ว
มันจนมันฟุยนี่หน้ากระจกก็ฟุยผมก็ได้ทำใหม่กำลังทำไว้ไอ้ด่า
ถ้าคุณว่าคุณมองไม่เห็นคุณก็เข้าไปดูได้
เขาก็เขาก็ยอมรับว่าเขาเห็นแล้ว แต่แต่ติว่าแพงอะ
มีคำถามต่อมา ว่าสามารถเอาผิดได้ไหม ว่าแต่ราคาเออ
ตำรวจบอกเอาผิดไม่ได้เพราะว่าไม่มีเจ้าทุกข์ไปแจ้งความ
และที่สำคัญเขาก็ติดป้ายราคาไว้ชัดเจนอยู่แล้ว
เกรงว่าพอเป็นข่าวไปกลัวคุณตาคุณยายจะขายไม่ได้สิ
แนะนำแล้วกันให้ปรับลดปริมาณลงซะคุณตาคุณยาย
แล้วขายให้มันถูกลงซะ คนจะได้มาซื้อกัน
จะได้แบบไปทานคุณตาคุณยายเหมือนเดิมนะจะได้แบบ
ดำเนินธุรกิจต่อไปได้นะครับ